อีกที่หนึ่งอยากจะพาคุณผู้ชมไปเพราะว่าเขาเป็นการบวงสวงทาเวสวรรณ

องค์ท้าเวสุวรรณองค์ใหญ่สวยงามนะคะ
แล้วก็พิธีบวงสวงก็ยิ่งใหญ่เช่นกัน
ที่นี่คือวัดเดิมในตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่ค่ะกำลังจัดพิธีบวงสวงถวายบายสีเบิกเนธทาเวสุวรรณ
และสักการะขอพรหลวงพ่อพุทธวิมายะ
หลวงพ่อดำหลวงพ่อแดงและปู่ศรีนครย่าศรีอำพร
พญานาคาราชทั้งสองที่อยู่รอบต้นโพขนาดใหญ่
อยู่ที่วิหารหลวงพ่อพุทธวิมายะด้วยนี่เห็นไหม
มาทีเดียวได้บวงสวงกันหลายองค์เลยค่ะ
มีนางรำมีคนที่มาทำพิธีกันอย่างเข้มขลังสวยงามนะคะ
ว่าที่ร้อยตรีธีรวัตรมวยดีประธานดำเนินงานบอกว่า
ได้จัดพิธีพุทธาพิเศษเบิกเนธทาเวสุวรรณ
และบวงสวงถวายใบสีเครื่องสักการะเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการเชิญคุณน้ำพึ่งเมืองสุรินทร์
ศิลปินมรดกอีสานพร้อมกับทีมงานนางรำมารำอวยพรด้วย
ก็เสริมสิริมงคลเสริมบารมีในปีหกหก
ถือว่าการรำการบวงสวงตรงนี้จะเป็นการทำพิธี
เพื่อสร้างเกราะป้องกันให้เกิดโชคลาภ
ให้สิ่งไม่ดีเนี่ยไม่สามารถเข้ามากล้ำกลายเราได้
พอจัดพิธีบวงสวงเสร็จแล้วก็ต้องจุดประทัด

สุดท้ายแล้วชาวบ้านและผู้ร่วมพิธีบอกว่า
เดี๋ยวจะรอชมเลขหมายปลายประทัด
แล้วก็จะเอาไปเสี่ยงโชคต่อไป
เท่าที่ดูนะไอ้เลขหมายปลายประทัดของวัดนี้

ชัดเจนมากนิ่งด้วยใหญ่ด้วย

ที่เห็นว่าชัดก็ไม่รู้ว่าจะชัวร์หรือเปล่าอีกเหมือนกัน

เงียบแต่เขาเก็บผลงานเนอะ

คือวันนี้มันหลายที่ จำไม่หมด

เวลาคุณเก็บอะไรเยอะเข้าไว้ในที่ที่เดียวกัน

จำไม่ได้ว่าเอ๊ะอันนี้ของที่ไหนแล้ว ใช่ไหม